สำหรับคดีนี้เราก็เลยสรุปให้คุณผู้ชมเห็นภาพหน่อยดีกว่านะคะ
ว่าคดีนี้จุดเกิดเหตุเป็นอะไรยังไงบ้าง

ไปดูกันเลยค่ะจุดเกิดเหตุเนี่ยอยู่ที่บริเวณที่จอดรถของร้าน
เป็นร้านค้าเอกชนฝั่งตรงข้ามกับพระพุทธรูปแกะสลักเขาชีจันทร์
มีถนนบรรเย็นถนนหมายเลขหนึ่งศูนย์ศูนย์สามขั้นอยู่นะคะ
จุดตรงนี้วันเกิดเหตุก็คือ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม
น้องปลายหรือสปายและน้องฟอสเนี่ยไปกับเพื่อนอีกสองคน
เขาไปเที่ยวกันไปทำบุญวันเกิดน้องสปายที่เขาชีจันทร์
กำลังจะออกจากเขาชีจันทร์แล้วล่ะค่ะ
นายสายันกับนายวราเทพเดินแยกออกไป
นายสายันถูกจับแล้วนะคะก็รับสารภาพเป็นคนชี้เป้า
นายวราเทพเป็นเพื่อนของน้องฟอสกับน้องสปายนะคะ
สายันมาตีสนิทสายันกับวราเทพเดินแยกออกไป
ไปซื้อของใกล้กับที่จอดรถค่ะ
ส่วนน้องฟอสกับน้องสปายก็แยกไปเดินไปที่รถแล้วก็ถูกยิงนะคะ

ผู้เห็นเหตุการณ์บอกว่าคนร้ายเนี่ยลงจากรถมา
แล้วก็มายิงสปายก่อน
แล้วก็เดินไปเปิดประตูรถยิงฟอส
คือจังหวะนี้คือเร็วมากยิงผู้หญิงเสร็จ

แต่ในส่วนนี้ยังไม่ได้รับคำยืนยันจากตำรวจ
ถึงพฤติการของคนร้ายในขณะที่ก่อเหตุนะคะ
อันนี้เป็นข้อมูลของคนที่เขาอยู่ในพื้นที่แล้วเขาเห็นเหตุการณ์

น้องสปายถูกยิงอยู่ข้างรถนะคะ
ทะเบียนดรชดางองูหกเก้าสี่หนึ่งกรุงเทพ
ถูกปืนยิงเข้าที่แผ่นหลังด้านขวาหนึ่งนัด

ใต้ราวนมซ้ายหนึ่งนัดรวมทั้งหมดสี่นัดค่ะ
ส่วนน้องฟอสนะคะถูกยิงตอนที่ยังนั่งอยู่ในรถที่เบาะข้างคนขับนะคะ
ถูกปืนยิงเข้าไปที่ข้อมือซ้ายหนึ่งนัด

ก็เจอปลอกกระสุนปืนเจ็ดปลอก
ตกอยู่ใกล้กับผู้เสียชีวิตค่ะ
นายสายันก็คือหนึ่งในสี่ที่มาด้วย
ตีสนิทกับเพื่อนของน้องฟอสกับสปาย
เพราะฉะนั้นตำรวจบอกว่าต้องสอบเพิ่ม
ว่าทำไมในช่วงเวลานั้น
แล้วปล่อยให้แค่ฟอสกับสปายเดินมาที่รถ

หรือมันเป็นเหตุบังเอิญหรือว่ามันอะไรยังไง

ที่เป็นเพื่อนกับน้องฟอสน้องสปายด้วยค่ะ
ที่สายันมาตีสนิทแล้วก็มาหาข้อมูล